ดูเรื่องของคดีอำพลางเด็กสองขวบ
ที่เสียชีวิตที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
วันนี้นะครับตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีนะครับ
แล้วก็เธอยังย้ำบอกแบบเดิมเลย
บอกว่าไม่มีเจตนาที่จะทำให้น้องนาเดียเสียชีวิต

แล้วก็ที่สำคัญเธอบอกว่าอย่าไปพาดพิงถึงครอบครัวของเธอเลยนะฮะ
นางรุ้งละวันนะครับพุ่มบัวอายุสี่สิบสองปี
หรือว่าเจี๊ยบผู้ต้องหาคดีอำพลางศพเด็กหญิงธารารัฐ
ลือบางใหญ่อายุสองขวบหรือว่าน้องนาเดียที่เราเรียกกันนะครับ

คือนำศพของน้องนาเดียนะฮะที่จมน้ำไปฝังดินในป่าอ้อย
ห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
ให้สัมภาษณ์ขณะถูกตำรวจสพโพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
นำตัวไปขออำนาจศาลท่านฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรี
เมื่อช่วงสายของวันนี้นะฮะ
โดยยังยืนยันว่าเธอไม่มีเจตนาที่จะอำพลางศพ
แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

เนื่องจากคือถ้าสมมุติว่า
บอกว่าถ้าเธอได้ปรึกษาหารือกับใครก็ตามนะฮะ
ที่เข้ามาช่วยเธอในตอนนั้นเนี่ยเรื่องเรา
เรื่องร้ายๆเหล่านี้เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอกครับ หนูไม่ได้เจตนาหรอกพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งอะหนูอยากจะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอะหนูอะเป็นคนผิดคนเดียวไม่ต้องพาดพิงไปถึงครอบครัวหนู น้องหนูไม่รู้เรื่องถ้าวันนั้นถ้าหนูตั้งถ้าหนูเอ่ยปากพูดกับน้องหนูเรื่องแบบนี้มันไม่เกิด
โมเดลไปบอกทั้งแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเห็น ถามว่าหนูระหว่างหนูกับเขาอะพี่หนูเป็นคนเลี้ยงเด็กหนูย่อมรู้เด็กนิสัยยังไง

แต่ยายข้างบ้านมาเล่นเขายังบอกว่าเขากินเลย

นะครับรักษาการภูมิกับการสพโพธา
เจี๊ยบให้การสอดคล้องเหมือนเดิมทุกอย่าง
ซึ่งประเด็นที่ นายสุรินเนี่ยนางสุรินเนี่ยแอบเสมาพูดถึงนะครับ
คือบอกว่าน่าจะมีคนร่วมก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
ท่านก็เลยสั่งการให้พนักงานสอบสวนนะครับ
สอบปากคำเพิ่มเติมทุกคนที่ถูกพาดพิงแล้ว
โดยต้องสอบปากคำเด็กแล้วก็สอบพยานในที่เกิดเหตุด้วย
สอบทุกคนเลยนะฮะที่อยู่รอบบ้านที่เกิดเหตุ
รวมถึงน้องสาวของนางเจี๊ยบที่ถูกพาดพิงครับ คล้องก่อนฮะคือทุกครั้งเนี่ยสอบหลายครั้งก็ให้การสอดคล้องเหมือนเดิมทุกประการนะต้องสอบเพิ่มฮะสอบเด็กสอบ พยานในที่เกิดเหตุสอบคนที่อยู่ในรอบบริเวณบ้าน
ที่อยู่ในเวลานั้นจะค่อยเรียกมาสอบทีละ คนนะ ท่านพันตำรวจเอกชูเกียรติท่านยังฝากถึงประชาชนนะครับ
บอกว่าท่านชี้เลยคดีนี้ถือเป็นประสบการณ์

ว่าควรเลยที่จะทอดทิ้งให้เด็กอยู่ตามลำพัง
แล้วอย่าประมาทปล่อยให้เด็กอยู่กันเองนะฮะ
เพราะหากเกิดเหตุร้ายแบบเช่นคดีนี้เนี่ย
เด็กจะช่วยเหลือกันเองไม่ได้ฮะท่านฝากแบบนี้ครับ